อีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ตอนนี้มันก็ออกสตาร์ทกันมาสักพักแล้ว
แต่ว่าวันนี้ถือว่าประกาศสัญญาณแบบเต็มตัวสำหรับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสมัยปัจจุบัน
ลงเลือกตั้งนะครับจะสารนะครับจะสารตำแหน่งต่อสมัยที่สองหรือไม่เนี่ย
ต้องมาลุ้นกันแต่เปิดโผล่สภากรรมการมาถือว่าได้เปรียบคู่แข่งพอสมควรเลยนะครับ
มีการเปิดคณะทำงานครับของทางบิ๊กออสนะครับ
ตำแหน่งทั้งอุปนายกและก็สภากรรมการ

คือคู่แข่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความชัดเจนยอดสมัครก่อน
แต่บิ๊กออสเนี่ยลงสมัครทีหลังแล้วเปิดตัวสภากรรมการก่อนเลยนะครับ
พลตรวจเอกดรสมยศก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่ลงสมัครในครั้งนี้ต่อ
ก็เพราะว่ามีแรงสนับสนุนจากสโมสรสมาชิกทั้งจากไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสี่

แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็คือความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลตามแผนแม่บท
ในระยะยาว ยี่สิบ ปีนะครับที่ได้มีการร่างเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
อีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็คือความพยายามในการสารต่อการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติที่อำเภอมวกเหล็ก
มีข้อตกลงนะครับว่าหากเขาไม่ชนะตำแหน่งการเลือกตั้งหนนี้
หากแพ้เลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปคดีและจะส่งผลเสียต่อสโมสรสมาชิกได้นะครับ
แล้วก็ยังมีการพูดถึงด้วยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมบริหาร

ในตำแหน่งสภากรรมการแล้วก็อุปนายกนะครับที่เปลี่ยนจากครั้งก่อน
เขาบอกว่าเกิดจากนโยบายของตัวเองนี่แหละ
ซึ่งส่วนตัวไม่ได้มีการบังคับใครอยู่แล้ว
แต่ผู้สมัครก็เห็นพ้องกับนโยบายดังกล่าว
บิ๊กออสก็ยังกล่าวถึงการไม่มีตำแหน่งอุปนายกสมาคมฝ่ายเทคนิคนะครับ
อย่างทางโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุลในการลงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับว่า
ขณะนี้ตำแหน่งอุปนายกของสมาคมได้แบ่งเป็นห้าส่วน
ก็คือคุณอนบสิงโตทองดูแลในเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน
คุณอดีศักดิเบนจสิริวัลก็ดูแลเรื่องของการแข่งขันฟุตซอลทั้งในทีมชาติ
แล้วก็สโมสรคุณสุภสินลีลาริสนะครับดูแลเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลในสโมสร
แล้วก็คุณลักษณะนันลักษมีธนานันดูแลเรื่องของการเงิน
คุณสิริมาพาณิชีวะดูแลเรื่องการแข่งขันบอลหญิง
ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการจัดการขันลีกให้เป็นทางการยิ่งขึ้น
หากอยากจะใช้บริการของผู้ในการฝ่ายเทคนิคสมาคมก็มีการแต่งตั้ง
อย่างที่ผมได้เรียนว่าที่ผมตัดสินใจเข้ามา
หรือ เสนอตัวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จากเสียงเรียกร้อง
และเสียงสนับสนุนของสโมสรสมาชิก ในไทยลีกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็
ห้า ฟุตบอลหญิงนะครับ ว่าต้องการให้ผมเข้ามา ขับเคลื่อน แผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
ให้ เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้
เพื่อให้ผมที่เข้ามาสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติที่มวกเหล็กให้สำเร็จ
ล่วงไปตาม โครงการที่วางไว้และที่สำคัญที่สุด ทุกคนต้องการให้ผมสะสางคดีความต่าง
ที่มีข้างค้างอยู่ เพราะทุกคนเกรงว่าถ้าผมไม่อยู่ ตรงนี้หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นคดีความต่างๆเหล่านั้นอาจจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ หรือก่อให้เกิดความเสียหายกับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้
มาดูรายชื่อทีมงานสภากรรมการของพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงกันอีกครั้งนะครับ
อุปนายกสมาคมมี ห้า คนนะครับประกอบไปด้วยคุณอนบสิงห์ตัวทองนะครับรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี
คุณสุภสินลีลาริสนะครับอุปนายกฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมกีฬาฟุตบอล
คุณลักษณะนันลักษมีธนานันต์นะครับอุปนายกฝ่ายการเงิน
และคุณอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด
ขณะที่กรรมการกลางนะครับนำโดยคุณมิติติยภัยรัฐครับที่ปรึกษาสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
คุณพานุวัฒสะสมทรัพย์ผู้บริหารทีมนครปฐมยูไนเต็ด
คุณธนวัฒนิติกาญจนานะครับผู้บริหารราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
และคุณทรงเกียจลิ้มอรุณรักษ์ผู้บริหารสโมสรพีทีประจวบเอฟซี
ส่วนท่านอื่นนะครับเป็นผู้บริหารสโมสรชั้นนำในแต่ละลีกครับ
โดยเป็นสโมสรจากไทยลีกหนึ่งทั้งหมดสิบสโมสรนะครับ
นำโดยสิงห์เชียงรายบุรีรัมยูไนเต็ดชลบุรี เอฟ ซี และทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
สโมสรจากไทยลีก สอง ทั้งหมด สิบเอ็ด สโมสรนะครับก็นำมาโดย บี จี ปทุมยูไนเต็ด โปลิสเทโร ระยอง เอฟ ซี และขอนแก่น เอฟ ซี
สองทีมนะครับก็คือสโมสรฟุตบอลหญิงชนบุรี
ก็แทบจะขาดลอยครับว่า สี่สิบสี่ เสียงจาก หกสิบเก้า เสียงที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
แต่ต้องลุ้นกันต่อนะครับเพราะว่าอีกสองทีมทั้งทีมโคราวีแล้วก็ทีมคุณเบียวนิโรธเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดตัวนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องดูว่าหลังจากนี้จะเข้มข้นขนาดไหนนะครับสิบสองกุมภาพันธ์เลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล